กลับมาในช่วงนี้นะคะเรามาตามต่อคดีน้องชมพู่
ไปฟังการแถลงของพบตรในวันนี้
ซึ่งบอกว่าตำรวจยึดตามหลักฐานที่มีในตอนนี้
จนสามารถที่จะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้
ไปฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
คือถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้
เอางี้นะ เราจะตั้งข้อหาใครก็ตามพยานหลักฐานเท่านั้น
ตอนนี้พยานหลักฐานมี แล้วก็ไปขอหมายเท่าที่มี
ก็ได้ข้อหานี้มา เพราะเดี๋ยวท่านต้องถามอีกว่า
ทำไมมีข้อหานี้ก็ข้อหานี้ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี
ปัจจุบันที่เรา ได้ข้อยุติ ในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงชัดนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปขอสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลนะคะ
ฐานที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ข้อหานักเนี่ยนะคะก็มีสามข้อหานะคะก็คือหนึ่งก็คือ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดา
โดยปราศจากเหตุอันควร ครับ

เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนปราศจากผู้ดูแล
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
และข้อหาที่สามก็คือกระทำการใดแก่ศพ
สภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งในข้อหาข้อสองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับ
อีกมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาคือ คุณจะพาไปแล้วคุณจะตั้งใจทำให้ตายหรือไม่ตายเนี่ยนะฮะมีโทษครับ
ค่ะซึ่งทางผบตรเองก็มีตอบคำถามผู้สื่อข่าวในวันนี้
เรื่องของการเคลื่อนย้ายลุงพลจากมุกดาหารมากรุงเทพ

อันนี้จะถือว่าเป็นการพาหลบหนีหรือเปล่า
ท่านก็บอกว่าต้องดูพยานหลักฐานอื่นๆพิจารณาประกอบด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากถึงครอบครัวน้องชมพู่บอกว่าตำรวจเคยรับปากไว้
จะทำคดีให้อย่างดีที่สุดก็ทำตามสัญญา
แต่ว่ายังไม่จบถือว่ายังไม่จบนะคะ